คือจังหวัดเชียงใหม่เขามีการครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่
เฉลิมฉลองกันเป็นเรื่องน่ายินดีของที่เชียงใหม่กันนะคะ
ทีนี้ก็เลยมีการนำพระธาตุดอยสุเทพจำลองมาตั้งกลางสวนในสาราจังหวัด
แต่ปรากฏว่ามีเสียงวิภาควิจารณ์ออกมาค่ะว่า
เป็นพระธาตุดอยสุเทพทำไมเอามาตั้งต่ำอยู่ที่พื้น
มันเหมาะสมไหมมันควรหรือเปล่า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชม กลางตัวอาคารที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่
เขาทำเป็นสวนแผนที่ของจังหวัด
แล้วก็ทำองค์พระธาตุดอยสุเทพจำลอง
ตราสัญลักษณ์ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบล้านนานะคะ
ประชาชนที่ไปติดต่อราชการเนี่ยโอ้โหอดไม่ได้หรอก
เห็นแบบนี้ต้องหยุดถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลเพราะว่าสวยงามจริง

แต่ว่าอยู่มีกระแสด้านลบออกมาค่ะ

ทำไมถึงนำองค์พระธาตุดอยสุเทพจำลองไปตั้งต่ำอยู่ที่พื้นล่ะ
ความสูงปลายยอดเพียงชั้นที่สองของตัวอาคารเท่านั้นเอง
องค์พระธาตุเนี่ยอยู่บนดอยสูงนะอยู่บนยอดดอยด้วย

เป็นที่กราบไหว้ของชาวเมืองเชียงใหม่และผู้ไปเยือน
การนำองค์พระธาตุดอยสุเทพจำลองวางแบบนี้
ทำให้ผู้คนเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาก็เท่ากับว่าเดินอยู่เหนือองค์พระธาตุสิ
แบบนี้เหมาะสมหรือเปล่า ควรหรือเปล่าเอามาวางแบบนี้อะอืม

นะคะก็ ลอง พิจารณาดูว่าเหมาะสมไหมได้หรือเปล่า
โดยงานที่เกี่ยวข้องลองเข้าไปดูหน่อยไหม